อีกเรื่องหนึ่งก็คือฮาไม่แพ้จอมปลวก
เรื่องของพระธาตุพระธาตุนี่แหละคุณผู้ชม
ว่ากันว่าพระธาตุเนี่ยจะมาเกาะ
สวดมนต์บูชาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ

อยู่ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็มีพระธาตุเนี่ยมาเกาะเป็นสีชมพูไปหมดเลย
ชาวบ้านบอกเป็นบุญตามากเลยที่ได้ชมกันแบบนี้ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดใกล้
โอ้โหจะบอกว่าข่าวนี้ฮือฮามากในโซเชียล
ใช่ดิฉันเห็นขึ้นกันเยอะมากเลยอะ
งงกันสิคะเกิดขึ้นได้ยังไงมาได้อย่างไร
เล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะพระธาตุพระธาตุทั้งหมดทั้งปวงที่เห็นเป็นสีชมพูเนี่ย
เรียกว่าเสด็จมาเกาะองค์หลวงปู่ดู่พรมปัญโยนนะคะ
ซึ่งขนาดหน้าตักประมาณสักสามนิ้ว
เกาะจนเป็นสีชมพูสวยงามอร่ามเลยเนี่ยค่ะ
พระธาตุนี้นะคะก็เอ่อรวมถึงองค์หลวงปู่ดูเนี่ย
ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว

อย่างที่น้องใบตองบอกเลยเขาแชร์กันในโลกโซเชียลมากมาย
เปิดเข้าไปหาข้อมูลเนี่ยโอ้โหเจอพึบพับเลยค่ะ
เราก็เลยไปสอบถามด้านวัยยาวัจกรพระธาตุผาซ่อนแก้ว
ท่านบอกว่ารูปหล่อหลวงปู่ดูลเนี่ยเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะคะ
มีญาติโยมนำมาถวายให้แก่พระอาจารย์ปารมีก็คือท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้
ซึ่งหลวงพ่อท่านก็เก็บเอาไว้ในกุฏิต่อมาสักสี่ห้าปีผ่านมาได้ค่ะ
เห็นเป็นพระธาตุสีชมพูเนี่ยค่ะมาเกาะ
ประทับอยู่กับองค์หลวงปู่ดู

จนเราเห็นเป็นลักษณะเหมือนผ้าคลุมเลยอย่างนี้นะคะ

เจ้าอาวาสนะคะท่านวัยยาวัชกรด้วยนะคะก็บอกว่า
เชื่อว่าจากพระอาจารย์ปรมีเจ้าอาวาสเนี่ย
ท่านเป็นพระภิกษุที่เคร่งการปฏิบัติ
เคร่งสวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำก็เลยทำให้เกิดอานิสงส์ตรงเนี้ย
ทำให้พระธาตุเนี่ยมาเสด็จเกาะองค์หลวงปู่ดู
เชื่อกันว่าถ้าหากสาธุชนหมั่นสวดมนต์ถือศีลภาวนานะคะ
ยิ่งทำมากเนี่ยพระธาตุก็จะเสด็จมาประทับในวัตถุที่เป็นมงคล
ที่ผู้นั้นครอบครองอยู่เนี่ยก็เป็นความเชื่อว่าอาจจะเกิดเพราะสาเหตุนี้
ต่อมาค่ะเมื่อพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์สร้างเสร็จ นี่นี่
อาจารย์ปรมีก็เลยนำมาปฏิสถานด้วยภายในพระวิหารเพื่อให้พุทธศาสนิกชนและผู้เลื่อมใสได้กราบสักการบูชา
อืมเราก็เลยขอบอกต่อละกันสำหรับผู้ที่สนอกสนใจสามารถมาสักการะท่านได้นะ
แต่ว่าเข้าวัดก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยอันนี้ทางวัดก็มีการแนะนำมาเพิ่มเติม
ขออนุญาตนิดเดียวคุณชิสาที่วัดเนี่ยเหมือนเป็นสถานที่ที่ไว้ปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะ
มานุ่งขาวห่มขาวได้ด้วยนะ ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ก็จะต้องเน้นย้ำเรื่องของความสุภาพเรียบร้อยนะคะ
การไม่ส่งเสียงดังใดๆก็แล้วแต่แล้วก็มาดูองค์หลวงปู่ดูที่มีพระธาตุมาเสด็จเกาะแบบนี้
เคยไปนะวัดผาซ่อนแก้วสวยมากนะใช่สวยมากๆจริงคือคุณ เป็นยังไงบ้าง
ถ้าคุณไปเขาค้อไปไปเพชรบูรณ์คุณจะเห็นองค์แบบพระธาตุแบบผาซ่อนแก้วที่ตรงวัดอะ
ใหญ่มาก มีโอกาสลองไปกันดูนะที่เพชรบูรณ์นะครับ

เขาค้อนี่อากาศดีมากเลยนะน่าไป แล้วเขาทรายล่ะคะ